ที่จังหวัดอุดรธานีนะคะวัยรุ่นชายอายุ สิบเจ็ด ปีเท่านั้นเองนะคะ

หลังจากนั้นนะคะไปขอบวชที่วัดแห่งหนึ่งค่ะ
และถึงวันสำคัญคือช่วงวันที่บวช
เขาใช้มีดที่โกนผมตัวเองปาดคอตัวเอง
แล้วก็ไปแอบซ่อนอยู่ที่หลังห้องน้ำ
แต่ว่ามีคนไปเจอก่อนนะคะแล้วก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาล
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้น หก กันยายนที่ผ่านมาที่วัดโยธานิมิตร
ถนนทหารเขตเทศบาลนครอุดรธานีค่ะ
เจ้าหน้าที่หลังจากที่ได้รับแจ้งเหตุรีบเข้าไปเลยนะคะ
ไปเจอผู้ชายคนนี้นะคะนามสมมุติในเออายุสิบเจ็ดปี
นั่งอยู่หลังห้องน้ำข้างสารการประเรียน
มือเนี่ยถือใบมีดโกนผมก็ถูกโกนเป็นหย่อม
แล้วก็มีบาดแผลถูกมีดโกนบาดที่คอด้านซ้าย
ความยาวของแผลประมาณ สามถึงสี่ เซนติเมตร
ช่วงที่เจ้าหน้าที่ไปถึงเขามีอาการเบลอนะ
แต่ว่าตำรวจก็พยายามสอบถามพยายามพูดคุยแต่เขาพูดไม่รู้เรื่อง
เจ้าหน้าที่ก็เลยเกลี้ยกล่อมให้ออกมาจากหลังห้องน้ำ
มานั่งที่จุดนี้คือม้าหินอ่อนหน้าสาลา
กู้ภัยก็ช่วยเข้าไปเลยค่ะไปทำแผลเบื้องต้นนะคะ
แล้วก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาล
นายนิชวัฒน์สะสมบูรณ์อายุสามสิบเก้าปี
คนดูแลวัดเนี่ยเปิดเผยว่าช่วงเช้าพบ พระนะคะไปพบผู้บาดเจ็บ
สะพายกระเป๋าสีดำเข้ามากินข้าวในวัด
แล้วก็เดินเล่นไปมาในวัดจนกระทั่งห้าโมงเย็น
มีชาวบ้านบอกว่ามีคนบาดเจ็บนั่งกลหัวอยู่หลังห้องน้ำ
แล้วก็มีใบมีดบาดที่คอด้วย
ได้รับแจ้งแบบนั้นรีบเดินมาดูนะคะ
พบว่ามีดโกนบาดคอไม่ลึกเลือดแห้งแล้ว
สอบถามผู้บาดเจ็บไม่ยอมพูดอีก
พูดจาไม่รู้เรื่องคล้ายกับคนเมาเบลอ
เขาก็เลยเกลี้ยกล่อมให้ออกมานั่งที่หน้าสาราจุดนี้เลยแหละนะคะ
แล้วก็แจ้งตำรวจให้มารับตัวค่ะ
แม่ผู้บาดเจ็บนะคะเดินทางมาดูลูกชายที่โรงพยาบาล
แล้วก็เล่าให้กับคนแถวนั้นฟังนะคะ
รวมถึงทีมข่าวด้วยบอกว่าลูกชายเคยถูกจับคดีรักทรัพย์
เสพยาบ้าถูกควบคุมตัวอยู่ในสถานพินิษฐ์
บำบัดมาแล้วพอพ้นโทษออกมาก็เลิกยาบ้าไปนะ
โดยไปตรวจหาสารเสพติดกับเจ้าหน้าที่ประจำ
แต่ปัญหาอยู่ตรงที่หลังจากพ้นโทษออกมาอยู่ที่บ้าน
ญาติพี่น้องแล้วก็เพื่อนกดดัน
เสียดสีเขาทำให้เขาเครียดแล้วก็คิดมากเนี่ยนะคะ

บ่นแค่ว่าอยากบวชแล้วก็ป่วยเป็นโรคซึมเศร้าด้วยนะคะ
การให้โอกาสผู้ที่ติดยาเสพติดหรือว่าผู้ที่เคยถูกจำคุกมา
อันนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญเปิดโอกาสให้เขาได้กลับเข้ามาสู่สังคม

ในการที่จะแบบทำให้ตัวเองกลายเป็นมนุษย์สมบูรณ์แบบกลับคืนมา